ตำรวจนายหนึ่งเนี่ยนะคะในอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จอดรถจักรยานยนต์เป็นตำรวจจราจรนะจอดติดไฟแดงอยู่
และในช่วงที่ชนท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วตำรวจจะลงไปคุยสิ

ตำรวจกำลังจะเดินเข้าไปกำลังจะเดินเข้าไปคุยไม่หยุดค่ะ
ขับหลบหนีตำรวจทำยังไงล่ะคะ
ตำรวจก็เกาะกระโปรงหน้ารถนั่นแหละตามไปด้วยเลย
กิโลเมตรคุณตำรวจใจเด็ดมากเลยนะคะ
ตำรวจนายนี้ชื่อว่าดับตำรวจมนตรีนิติชัยค่ะ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพท่าสาราเนี่ยเกาะไปกับรถแล้วเห็นไหมคะ
ไปไปกับรถเลยแล้วลากไปแบบนี้สองกิโลเมตร
จนคุณตำรวจตกลงมาจากรถนะคะแต่ถือว่าเคราะห์ดีค่ะ
คุณตำรวจมนตรีไม่ได้รับบาดเจ็บใดเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาเล่าให้เราฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเป็น
เป็นช่วงที่ลากออกไปจากสี่แยกที่ติดไฟแดง
แล้วก็เกิดการชนกันเนี่ยนะคะลากไปแบบนี้
ช่วงนั้นสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
ระหว่างที่ขี่รถลาดตระเวนดูความสงบตามสถานที่สำคัญ
แล้วก็มาจอดรถติดไฟแดงตรงนี้
จู่ค่ะรถเก๋งสีเหลือง

ขับมาชนท้ายก็เลยเป็นกรณีเกิดขึ้นแล้ว
เดินลงไปคุยซิคู่กรณีจะว่าอย่างไร

หลังจากนั้นนึกว่าถอยเพื่อที่จะจอดเข้าข้างทาง
แต่ไม่ใช่ค่ะรถเก่งคันนี้ถอยไปตั้งหลัก
แล้วก็ขับรถเข้ามาลักษณะจะพุ่งมาชนตัวเอง
ตัวเองก็เลยกระโดดเกาะฝากระโปรง
แล้วก็ลากไปตามหน้ารถตามที่ปรากฏในคลิป
จากกล้องวงจรปิดมุมต่าง
จากนั้นค่ะรถคันนี้พอถึงช่วงทางโค้งนะ
ที่ลากไปถึงสองกิโลเมตรมันเป็นทางโค้งพอดี
แถวสะพานท่าสูงรถชะลอความเร็ว
ตัวเองก็เลยด้วยความเสียหลักด้วยนิดนึง
แล้วก็ปล่อยมือด้วยเพราะว่าเกาะมานานแล้ว
หลังจากนั้นก็ตกลงไปที่พื้นเนี่ยนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บ
ฟังเสียงคุณตำรวจเล่าให้ฟังอีกทีค่ะ ก็ติดไฟแดงแล้วก็มันมา จุดตาย
รถไป ตามเออไปคุย ไปคุยแต่ก็ไม่คุยเลยเห็นไหม พยายามวายเวียงไปเวียงปั๊บผู้ว่าหยุดรถหยุดรถก่อนก็มาหยุดว่า ปอดพัดออกไปเลยติดต้มไปกันเลย ซึ่งซึ่งจังหวะนั้นเขาเขาไม่ยอมหยุดเลยนะ เขาพยายามชนเราด้วยไหม ไม่หยุดกับไม่หยุดเลย นั่นแหละคือผมอยู่กันหน้าเลยเห็นไหมพอเขาออกรถเลยผมก็ต้อง
ดาบตำรวจมนตรีบอกว่าช่วงที่เกาะอยู่กระโปรงหน้ารถ
ก็มองทะลุกระจกหน้ารถเข้าไปเหมือนกันนะ
พยายามสังเกตคนขับรถ
เป็นผู้ชายเห็นเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
แต่ไม่เห็นใบหน้าฟิล์มมันมืด
เมืองต้นสันนิษฐานว่าภายในรถน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมาย
เพราะเมื่อเกิดการชนกันแล้วมาชนกับตำรวจด้วย
มันก็ไม่ได้เป็นความร้ายแรงรถไม่ได้เสียหายอะไรมากนัก
ทำไมถึงขับหนีแบบนี้คุณตำรวจนะคะ
คุณตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้ค่ะ